คุณผู้ชมคะไปดูกันหน่อยค่ะโอ้โหหลังจากที่นายกรัฐมนตรี
กลับมาทำงานเมื่อวานนี้วันแรก
วันนี้ก็ลงพื้นที่อุบลราชธานีไปดูเรื่องของน้ำท่วมใช่ไหมคะ
ปัญหาที่กำลังเจออยู่อะไรแบบนี้แต่นายกก็บอกไม่หวั่นนะ
แต่ก็ไม่วายค่ะชาวเน็ตก็มีการแอบไปแซะไอเดียของนายกนะคะ
บอกว่านายกลุงตู่ไม่แผ่วเลย แปด ปีเสนอ แปด ไอเดียให้ประชาชนเอาไปปฏิบัติ
เขาบอก เจนซีฟังแล้วมึนเหมือนเจาะเวลาหาอดีตกลับไปยุค แปดสิบ
อ้าวมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวลองไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้ดูหน่อยนะคะ
กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลอีกครั้งเมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ไอเดียบันเจิดและให้ประชาชนใช้วิทยุทรานซิสเตอร์
เพื่อรับฟังข่าวสารเรื่องน้ำท่วมหากบางพื้นที่ไม่มีไฟฟ้าใช้
งานนี้ทำเอาชาวเน็ตถึงกับอึ้งทึ่งและมึนงงไปกับแนวคิดนี้
ซึ่งก็มีทั้งเห็นด้วยและเห็นต่าง
จะต้องไปนั่งซื้อเสียตังค์เปล่าๆค่ะ วิทยุไม่ฟังแล้วทานทรานซิสเตอร์เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้ว น่ะ ดูข่าวสารในมือถือชัดแน่นอน แต่สมัยนี้ไม่ต้องมาฟังแล้ววิทยุ ตอนนี้เราเป็นยุคดิจิตอล ห้าจี แล้วท่านนายกจะให้เรากลับไปหา สามจี อีกถามว่าเพื่ออะไร
กลับไปดูแนวคิดของพลเอกประยุทธ์ตลอด แปด ปีที่ผ่านมา
จะเห็นว่าได้ผุดไอเดียเสนอแนะออกมาถึง แปด โครงการ
และแต่ละโครงการก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กระหึ่มโลกโซเชียลทุกครั้ง

ผลเอกประยุทธ์เสนอแก้ปัญหาราคามะนาวแพง
ด้วยการแนะให้ประชาชนปลูกมะนาวในกระถางเอาไว้กินเอง เออเข้ามะนาวมาปลูกในกระถางไง นั่นแหละกินเองปลูกมะพร้าวกินเอง ในกระถางไปต่อไป
ช่วยตัวเองบ้างที่ เออมันจะไปคุมเขาได้ไงเขาลงทุนหน้าแรงเขาก็หาโอกาสว่าเขาจะขึ้นราคามะนาวไงเพราะมันปลูกยากแล้วปลูกกินเองก็ก็จบแล้ว จากนั้นวันที่ แปด กรกฎาคมปีเดียวกัน
ผลเอกประยุทธ์ก็บอกให้ชาวนาหันไปปลูกหมามุ้ย
เพื่อแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำ
ยังเข้าปีใหม่ชาวสวนยางออกมาเคลื่อนไหว

ผลเอกประยุทธ์ได้แนะนำให้ชาวสวนยางไปปลูกพืชเสริม
สตอเบอรี่และกล้วยหอมทอง

ผลเอกประยุทธ์ได้พูดอีกครั้งถึงปัญหาราคายางตกต่ำ
และแนะนำให้ชาวสวนยางลดพื้นที่การปลูกยาง

ครั้งย่างเข้าสู่หน้าฝนวันที่สี่กันยายนสองพันห้า
ขณะลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัย
ผลเอกประยุทธ์ได้แนะนำให้ชาวนาไปเลี้ยงปลาแทนปลูกข้าวในพื้นที่น้ำท่วม
และแนวคิดของนายกที่กระหึ่มโลกโซเชียลอย่างมาก
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้า
เมื่อผลเอกประยุทธ์สั่งให้ใช้พื้นที่ในค่ายทหารปลูกผักชี
เพื่อแก้ปัญหาราคาผักแพง
จากนั้นอีกเพียงเดือนเดียวนายกได้เสนอให้ทุกครัวเรือนเลี้ยงไก่บ้านละสองตัว
เพื่อลดค่าใช้จ่ายภายในบ้าน
และล่าสุดเมื่อวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมา
หลังจากพักร้อนเพื่อรอตีความกรณีเป็นนายกครบแปดปีหรือยัง
ก็ปิ๊งไอเดียให้ประชาชนเตรียมพร้อมรับมือกับน้ำท่วม
โดยแนะให้ใช้วิทยุทรานซิเตอร์ติดตามน้ำท่วม
ทั้งหมดนี้เป็น แปด ไอเดีย แปด ปี
ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
โลกปัจจุบันจะมองว่าตกยุคและถอยหลังลงครอง
แต่อย่างน้อยก็ต้องถือว่าเป็นความปรารถนาดีของพลเอกประยุทธ์
ที่โตมากับวัยรุ่นในยุค แปดสิบ ข่าวไทย
ก็ถือว่าเป็นความปรารถนาดีแล้วกันนะครับ ค่ะ
รวบรวมมาให้จากทีมข่าวการเมืองของเรา